คุณนิวชัยพลและภรรยาสาวค่ะน้องเมษานี่นะคะ
เข้าสู่ชีวิตครอบครัวอย่างเป็นทางการเมื่อวานนี้ค่ะ
กับการปล่อยภาพพิธีวิวาเอาให้เราได้ชมกันแบบจุใจเลยนะคะ
ทั้งคู่เข้าพิธีมั่นแล้วก็แต่งงานในวันเดียวกันเลยค่ะ
คุณผู้ชมโมเมนต์น่ารักเหล่านี้ถูกแชร์ผ่าน
และตัวหนุ่มดิวก็ได้โพสต์ภาพคู่กับภรรยาสาวในงานแต่งงานนี้ด้วย

นิวแล้วก็น้องเมษาจัดเป็นการภายในคุณผู้ชม
มีเฉพาะครอบครัวญาติสนิทแล้วก็เพื่อนไม่กี่คน
เนื่องจากความรัดกลุ่มในการป้องกันความปลอดภัยของโควิดด้วย

ดูรูปเขาสะดุดตาตรงแหวนเพชร
คุณผู้ชมคือใหญ่เม็ดเป้งจริงค่ะ
คือใหญ่ขนาดไหนที่แบบว่าดูผ่านไม่ต้องซูมรูป

คุณผู้ชมค่ะสวยแยงตามาเลยนะคะ
อันนี้ก็เป็นภาพบรรยากาศที่เราให้คุณผู้ชมดูนะ

รวมไปถึงเขาส่งจดหมายมาถึงสื่อมวลชน
คุณผู้ชมบอกว่าขอบคุณพี่ทุกคนที่สนับสนุนเขา
อยู่ในวงการบันเทิงมาหลายปีแล้วแต่ว่าด้วยสถานการณ์โควิดเอาจริง

เขาก็เลยส่งของที่ระลึกงานแต่งมาให้พวกเราด้วยนะคะ
บันเทิงไทยรัฐเนี่ยขอแสดงความยินดีกับทั้งคู่มากจริงนะคะ
หล่อเหมาะสมแล้วคู่นี้ก็คบแล้วก็รักกันมานานมากแล้วด้วยนะคะ
ขอให้มีข่าวดีคือมีเบบีไวนะคะ
นี่คือของที่ระลึกก็คือสเปรย์แอลกอฮอลนั่นเองนี่
อย่างที่อยู่ในมือพี่แจ๊คเลยนะคะนี่
ขอบคุณน้องนิวมากเลยนะคะน่ารักมากได้ใช้ด้วยคือ
คิว อาร์โค้ดตรงนี้ค่ะสแกนภาพแล้วก็เอามาใช้ได้นะคะ
ฉีดแล้วจะหอมจะได้แฟนเหมือนเขาไหม
หอมนะคะอุ้ยแหวนสิบสองกราด ยังไม่มียังไม่มี
แล้วแบบได้กลิ่นรักหวานชื่น

เออนะคะก็ถือว่าเป็นงานแต่งงานที่เข้ากับยุคนี้จริงนะคะ
เราสามคนนะคะพร้อมทีมงานก็ยินดีด้วยจริงนะคะ